เป็นพ่อแม่ลูกชายลูกสาว

เขาก็ขับรถวนอยู่หน้าร้านขายของร้านหนึ่ง

แล้วก็มาจอดหน้าร้านเหมือนกับจอดในมุมที่

แล้วก็ลงไปที่ร้านทำทีเป็นสั่งของสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทแล้วก็ให้ไปส่ง
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินก่อน
เจ้าของร้านบอกว่าแล้วพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ย
ทำเป็นเหมือนว่าพยายามจะให้เจ้าของร้านลุกออกมาจากโต๊ะที่เป็นโต๊ะเก็บเงินนะคะ

เขาก็ให้ทางคนในครอบครัวของเขามาคอยยืนดู
คอยดูเนี่ยพฤติกรรมเป็นแบบนี้อุ้มเด็กไปด้วย

นะครับเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ

ทำทีเป็นขี่วนอยู่หน้าร้านขายของ
ที่หมู่บ้านศิรารมสองตำบลบางสมัคร

ในลักษณะที่ว่าเหมือนกับเห็นว่ากล้องวงจรปิดมันหันไปทางไหนอะค่ะ
จอดเลี่ยงกล้องวงจรปิด
พ่อมากับลูกชายไปสั่งของ
แม่ก็อุ้มลูกสาวมาด้วยทำทีช่วยกันสั่งของวุ่นวายไปหมดล่ะ
พยายามจะให้เจ้าของร้านลุกออกจากโต๊ะเก็บเงิน
เจ้าของร้านชื่อว่านางมงคล
แต่ว่าโชคดีที่ลูกชายเจ้าของร้าน
เขาก็จับตาดูพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้
คนร้ายเนี่ยสั่งของไป
บอกให้ไปส่งแต่ไม่บอกสถานที่
บอกให้ไปส่งไม่จ่ายเงินก่อนด้วย
เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าอะงั้นคุณเอาของใส่รถขับตามมา
ให้ไปส่งที่สถานีตำรวจที่ป้อมตำรวจบางพลีน้อย

แต่เจ้าของร้านเขาก็เอกใจ
พฤติกรรมมันแปลกมากคุณภาคภูมิ
คือไปส่งของไม่บอกที่อยู่
ไปส่งที่ป้อมตำรวจเงินก็ไม่จ่าย
เขาก็เลยวนรถกลับนะคะไม่ไป
พอคนร้ายเห็นว่าเจ้าของร้านวนรถกลับ
ก็เร่งเครื่องหนีไปเลยเนี่ยค่ะ
คาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยที่ทำทีเป็นมีลูกอุ้มลูกมาเนี่ยนะคะ
ตระเวนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องในพื้นที่
เจ้าของร้านก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าคือมันเคยมีคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือว่ามีแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยจะไปหลอกลวงตาม ร้านค้าตามสินค้าต่าง

แล้วก็จะมักอ้างสถานีตำรวจ

ให้ไปส่งนะฮะพอมาถึงที่ปึ้ง
จะแบบว่าจะมาด้วยกันหรือว่าจะนัดให้เขามาหาก็แล้วแต่

มาเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวเอาเงินมาให้

คนส่งของก็รอไปไม่ได้เงิน
ชั่วโมง๓ชั่วโมงคนส่งของบางทีก็ไม่กล้าไปทวง
เดี๋ยวท่านภูมิกับจะว่าว่าแหมรอนิดหน่อยไม่ได้ต้องมาทวงเงิน

ไม่มีไม่ได้สั่งไม่ได้เลยอันนี้มี

เขาไหวตัวทันเขาน่าจะเคยเห็นว่ามีคนร้าย

ตรงนี้มันก็เสียไงเผื่อไม่มีใครเอาต่อนะฮะ